จังหวัดบุรีรำค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเดินอยู่บนฟุตบาทอยู่ริมถนนจู่

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพยายามช่วยเหลือแต่ว่าช่วยไม่ได้จริงนะคะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานค่ะ
สรุปสุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินในอำเภอนางรองค่ะ
เข้าปั๊มหัวใจช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกไม่ทราบชื่อนะคะ
อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเขานอนหมดสติ
อยู่บนฟุตบาทริมถนนโชคชัยเดชอุดม
เจ้าหน้าที่ก็ผลัดเปลี่ยนกันปั๊มหัวใจนะคะ
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณยี่สิบนาทีแต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิตค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าชายคนนี้เดินมาจู่
มีอาการชักเกร็งก่อนที่จะล้มลงแล้วก็หมดสติไปค่ะ
ตัวเองเห็นแบบนั้นก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมีโรคประจำตัว
แล้วทีนี้อาการกำเริบจนเป็นลมแล้วก็หมดสติไป
เจ้าหน้าที่ค้นตามตัวไม่พบเอกสารใดนะคะ
และคนในระแวกนั้นก็บอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วย
นำศพส่งโรงพยาบาลนางรองเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุ
การเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ
แล้วก็จะประสานญาติผู้เสียชีวิตมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ